คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันพระมีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาอวยพรเราด้วยบอกว่าไปทำบุญมาแล้วก็เอาบุญมาฝากนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ ตำรวจจราจรเขามีการตั้งด่านในการตรวจจับวินัยการขับรถใช้รถใช้ถนนนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยวันเมื่อวานเนี่ยเป็นวันพระ
เขาก็เลยเกิดไอเดียเจ๋งในการพอจับคนที่ทำผิดกฎจราจรเรียบร้อยแล้วก็นำพระนี่แหละค่ะมาเทศ
แล้วก็ประพรมน้ำมนต์ให้ซะเลยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ นี่เลย
คุณโยมหญิงถวายปัจจัยในพานดอกไม้นะคะเพราะว่าตั้งใจอยากทำบุญในวันพระ
นี่ไม่ใช่การเสียค่าปรับทำผิดวินัยจราจรผ่านพระสงฆ์องค์ขเจ้าอะไรใด
ไม่ใช่การติดสินบนใดนะคะก็ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ด
ท่านมีไอเดียเก๋ค่ะเขาพยายามนำหลักกฎหมายแล้วก็หลักพระพุทธศาสนาเนี่ยมาปรับใช้ในการทำงานร่วมกัน
เมื่อวานนี้ได้เลิกดีเป็นวันพระอย่างที่บอกไปก็เลยสั่งลูกน้องให้ตั้งจุดตรวจใต้สะพานต่างระดับถนนมลิวัน
ขาเข้าเมืองขอนแก่นตำบลบ้านเป็ดนะคะแล้วก็พบผู้ทำผิดจราจรจำนวนไม่น้อยเลย
แต่ว่าที่สำคัญคืองดแจกใบสั่งเป็นวันแรกค่ะโดยจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตักเตือนผู้ขับขี่ก่อนที่จะมีการ
ให้กับหลวงพ่อให้หลวงพ่อเนี่ยให้พรพร้อมกับพรมน้ำมนต์แล้วก็รับภาพถ่ายหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่ไปเตือนสติเตือนใจกันด้วยค่ะ

อืมเมื่อกี้คุณตำรวจก็ ชูป้ายวันนี้วันพระ ค่ะ
แล้วเพิ่นตักตักเตือนนี่ยังแล้ว
วันพระส่วนมากก็คนไทยเราก็นับถือพระพุทธศาสนา
คนที่จะไปทำบุญกลับมาก็ควรจะมีจิตใจเบิกบานมาพบเจ้าที่ตำรวจก็จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี นะครับ ในส่วนหนึ่งเราก็เหมือนกับเขาเอาบุญมาฝากเราส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่ง
คนที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญ นะครับเราก็มีนิมนต์พระท่านมาก็ได้กราบไหว้ในส่วนหนึ่งเป็นการเตือนสติในการขับขี่รถไม่ประมาทโดยขับขี่ด้วยความระมัดระวัง นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับ
จริงแล้วก็เป็นกุศโลบายในการเตือนใจ
สติคนใช้รถใช้ถนนนะคะให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความมีสติ
แล้วก็ไม่ประมาทด้วยบางคนติดใจค่ะขอให้
หลวงพ่อเนี่ยโขกศีรษะให้หน่อย เออ ใช่ อ๋อเหรอ เคาะกระหม่อมให้หน่อย
นี่หลังจากที่โขกศีรษะให้แล้วก็จะให้ภาพถ่ายหลวงพ่อคูณ

ว่าหลังจากโขกศีรษะแล้วก็กลับบ้านไม่ถูกเลยนะครับทั้งสองคน
กลับถูกโคกเบาแต่ถามคุณพี่บอกคุณพี่ตรงเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าติดใจขนาดนี้เข้าวัดทำบุญดีกว่าค่ะ
ใช่ครับอย่าไปทำผิดกฎจราจรไม่ดี
เอออย่าทำผิดกฎจราจรจนต้องให้พระเนี่ยมาเทศมาสอนกันเลย
ตั้งใจทำบุญก็เข้าวัดนะคะถวายสังกฐานกันไปเลย
อย่าถือโอกาสถวายกันใต้ทางด่วนกันเลยละกัน